จากเรื่องของราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้น
ผู้บริโภคก็เป็นห่วงราคาสินค้าจะพุ่งสูงขึ้นตามไปด้วยหรือเปล่า
ถ้าพลังงานขึ้นทีไรนะฮะ
สินค้าต่างก็จะถ้าไม่แอบขึ้น
ก็อาจจะส่งผลให้ราคาขึ้นจริงนะครับ
ตอนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ขอความร่วมมือ
ผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคให้ตรึงราคาสินค้า

ราคาน้ำมันมีผลต่อต้นทุนของการขนส่งกว่าร้อยละห้า
ขณะที่รองนายยกรัฐมนตรีเองนะครับก็บอกว่า

มันไม่เกี่ยวกับการบริหารงานของรัฐบาล
เพราะตอนนี้ถูกมองไปว่ารัฐบาลบริหารยังไง
ฟุ้งไว้แบบนี้แต่ทำไมเรื่องของราคาน้ำมัน
ถึงควบคุมและดูแลไม่ได้อันนี้เป็นข้อวิพักษ์วิจารณ์นะครับ
โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ช่วงเวลาที่ราคาน้ำมันไม่ขึ้นมาสี่ปี
ไม่เห็นใครมาเรียกร้องเลย
แต่ปัจจุบันการที่ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซล

ก็ถือว่าเป็นไปตามกลไกของตลาดโลก
ไม่เกี่ยวข้องกับนโยบายใดของรัฐบาลนะครับ

แต่เวลาเวลาน้ำมันไม่ขึ้นสี่ปีไม่เห็นมีใครร้องอะไรเลย

ส่วนทางด้านของนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
เมื่อวานได้มีการเรียกประชุมหาบรือกับผู้ประกอบการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค
เช่นสหพัฒนพิบูลเบอร์รี่ยุคเกอร์อำพลฟู้ดโปรเซสซิ่ง
แล้วก็บริษัทอื่นรวมกว่า สิบสาม รายนะครับ
มาขอความร่วมมือให้ไม่ปรับราคาขายปลีกสินค้าตามราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้น
ซึ่งผู้ประกอบการก็ยินดีที่จะร่วมมือนะครับ
แล้วก็ใช้วิธีบริหารจัดการต้นทุนของตัวก่อน
และช่วงนี้สินค้าในตลาดที่มีการแข่งขันที่สูงขึ้นราคายากอยู่แล้ว

โดยสาเหตุจากราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้มีการปรับค่าขนส่งเพิ่มขึ้นร้อยละห้า
กระทบมายังราคาขายปลีกสินค้าเล็กน้อยที่ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสอง ถึง ศูนย์
สูงสุดก็คือที่รับผลกระทบนะทำให้ราคาอาจจะปรับขึ้นคือปูนซีเมนผสม
ส่วนที่กระทบต่ำสุดก็คือเรื่องของผ้าอนามัยนั่นเอง
ขณะที่คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.

เพราะหลายคนบอกโอ้ก๊าซหุงต้มตอนนี้ถัง สิบห้า กิโลเท่าไหร่ละคุณ

วันนั้นมีพี่น้องประชาชนคุณผู้ชมของเรา
ส่งไลน์หน้าจอมาบอกบอกว่าโอ้โหขึ้นไปสี่ร้อยแล้วนะครับ
พฤษภาคมก๊าซหุงต้มจะลด สามสิบ บาทต่อถัง
อันนี้เป็นพาดหัวข่าวในข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐหน้า แปด ในหนังสือพิมพ์นะครับ
รัฐยอมควัก สามหมื่น ล้าน ตรึงราคาเต็มพิกัดนะครับ
ซึ่งนายสิริจิรพงศ์พันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.
มีมติให้นำเงินกองทุนน้ำมัน สามหมื่นห้าร้อย ล้านบาท
อัตรา สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับต่อถังขนาด สิบห้า กิโลกรัม
บอกว่าเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
จะมีผล ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ
ทั้งนี้นอกจากมาตรการดังกล่าวแล้วยังพบว่าสัปดาห์นี้
จากสัปดาห์ที่ผ่านมามันขึ้นไปอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ เหรียญสหรัฐต่อตันนะ
ดังนั้นเมื่อนำส่วนลดดังกล่าวมาคำนวณ
ก็จะทำให้ราคาขายปลีกในประเทศ
ลดลง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมต่อถังขนาด สิบห้า กิโลกรัม ค่ะ
และจะทำให้ราคามันเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

อาจจะลงมาได้อยู่ที่ถังละ สามร้อยหกสิบสาม บาทต่อถัง
จากปัจจุบันที่อยู่ระดับสูงถึง สามร้อยเก้าสิบห้า บาท ต่อถัง

จะไม่รวมกับการตรึงราคาให้กับภาคขนส่งนะ

ไปใช้น้ำมันเบนซินหรือดีเซลเป็นทางเลือกนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็ถอนหายใจได้ระดับหนึ่งอุ่นใจได้ระดับหนึ่งนะ
ใช่ค่ะก็มีคุณผู้ชมถามมาเหมือนกันว่า
ทำไมน้ำมันที่เพื่อนบ้านเขาถูกกว่าบ้านเรา
คือเขาผลิตแล้วเขาส่งออกได้
ผลิตเพียงพอใช้ในประเทศรวมถึงผลิตส่งออกได้
ดังนั้นเวลาที่ใช้ในประเทศเขาก็เลยไม่มีภาษีไง

มันไม่เพียงพอส่งออกไม่เพียงพอแถมต้องซื้อเข้ามาอีก
แล้วก็มีค่าภาษีอีกมันก็เลยแพงกว่าของเขาเนี่ยนะคะ